ตามสถานที่ต่างการตรวจสอบสภาพอากาศถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียว
มีข่าวดีมาบอกนะครับหลังวันคริสต์มัสฝนลดลงอากาศเย็นลงอย่างแน่นอน

คุณผู้ชมครับหนึ่งสถานการณ์ตอนนี้ที่ยังคงต้องน่าจับตามองนะครับ
ก็คือเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
หลังจากที่เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย
ตอนนี้ก็อ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
แต่ยังคงปรากฏเป็นกลุ่มเมฆฝนอยู่นะครับ
พื้นที่สีเหลืองที่เห็นอยู่ในขณะนี้นี่คือกลุ่มเมฆฝน
ส่วนพื้นที่สีแดงที่เห็นเป็นจุดณขณะนี้นี่คือกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองนะครับ
สังเกตว่ายังคงมีการปรากฏอยู่อย่างต่อเนื่องในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
แต่ภาพรวมแล้ววันนี้กลุ่มเมฆที่เกาะตัวขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาถือว่าลดลงนะครับ
ดังนั้นปริมาณน้ำฝนวันนี้จะน้อยกว่าเมื่อวานนะครับ
แต่ก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ
เรามาดูการเคลื่อนที่ของหย่อมความกดอากาศต่ำนี้กันนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปจะมีทิศทางการเคลื่อนที่เป็นอย่างไร
จากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศของเรานะครับ
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตบริเวณที่เป็นวงกลม
นี่คือศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาอยู่บริเวณทางตอนล่างของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
หลังจากนี้จะมีการค่อยเคลื่อนผ่านบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชในช่วงเช้า
หลังจากนั้นช่วงเวลาประมาณเก้าโมงสิบโมงจะไปอยู่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช
รอยต่อกับจังหวัดบริเวณพังงาภูเก็ตนะครับ
หลังจากนั้นครับช่วงค่ำหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว
ก็จะมีการเคลื่อนตัวลงทะเลบริเวณฝั่งอันดามัน
นี่คือการเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ
หลังจากนี้ก็จะอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับ

หนึ่งเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญในวันนี้ก็คือเรื่องของคลื่นนะครับ
เพราะว่าคาดการณ์ว่าวันนี้คลื่นในหลายพื้นที่จะแรงละทีเดียว
เรามาดูภาพรวมการเปลี่ยนแปลงของคลื่นที่จะเกิดขึ้นในวันนี้กันก่อนนะครับ
ภาพรวมบริเวณพื้นที่อ่าวไทยเนี่ยนะครับ
พบว่าคลื่นนั้นเริ่มเป็นคลื่นจัดนะครับ
แล้วก็มีเริ่มมีคลื่นลูกใหญ่เกิดขึ้น
โดยบริเวณพื้นที่อ่าวไทยตอนบนครับพบว่าความสูงคลื่นในยะสำคัญเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ของบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับ
การว่าจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรเลยทีเดียว
ส่วนในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยตอนกลางเนี่ยนะครับ
พบว่าคลื่นสูงในยะสำคัญอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
แล้วก็คลื่นสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร มีอยู่ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับ
ดังนั้นบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองอาจจะทำให้คลื่นสูงมากกว่าเดิม
ชาวเรือที่จะออกเดินเรือในวันนี้ยังคงต้องงดออกจากฝั่งนะครับในบริเวณดังกล่าว
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าความรุนแรงของคลื่นที่จะเกิดขึ้นในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
ช่วงเช้าที่ผ่านมามาจนถึงหน้าขณะนี้เนี่ยนะครับ
เพราะว่าตามแนวชายฝั่งยังคงปรากฏเป็นพื้นที่สีฟ้า
ก็คือบริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณ๑๒เมตร
สิ่งที่น่าจับตามองก็คือช่วงหลังเที่ยงวันนี้เป็นต้นไป
อยากให้คุณผู้ชมดูพื้นที่ที่มีสีเหลืองเขียว
นี่คือบริเวณที่มีคลื่นสูงนะครับประมาณ สองถึงสี่ เมตรเลยทีเดียว
จะเริ่มมีความรุนแรงขึ้นปกกลุ่มเป็นแนวยาว
ตั้งแต่บริเวณชายฝั่งของจังหวัดชุมพร
ช่วงเวลาที่น่าจับตามองที่สุดก็คือช่วงบ่ายสามโมง
จะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่กระแสลมนั้นแรงที่สุด
คาดการณ์ว่าจะมีกระแสลมที่พัดมาปะทะแนวชายฝั่ง
มีความรุนแรงถึงสามสิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดคลื่นสูง
แล้วก็อาจจะทำให้เกิดคลื่นสูงซัดฝั่งตามมาด้วย
ต้องระวังแบบนี้ไปจนถึงช่วงดึก

ยังคงน่าเป็นห่วงถึงแม้ว่าวันนี้หลายพื้นที่
คาดการณ์ว่าวันนี้ตลอดทั้งวันนั้นจะมีปริมาณน้ำฝนเทลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ

อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมขังเกิดขึ้นได้ในบริเวณดังกล่าว
ส่วนพื้นที่อื่นก็น่าจับตามองเช่นเดียวกัน
เพราะว่าตัวเลขที่ปรากฏค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
มาดูการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในวันนี้กันนะครับ
พบว่าจากนี้เป็นต้นไปครับกลุ่มฝนยังมีโอกาสตกในหลายพื้นที่นะครับ

หลังจากนี้เนี่ยนะครับช่วงสายครับเพราะว่ายังคงมีโอกาสปกกลุ่มในบริเวณตามแนวชายฝั่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชครับ
หลังจากนั้นช่วงบ่ายครับจะเริ่มเคลื่อนตัวไปบริเวณทางตอนบนนะครับ
แถวบริเวณจังหวัดชุมพรประจวบคีรีขันธ์แล้วก็มีตกหนักบางแห่งในบริเวณจังหวัดกระบี่สุราษฎร์ธานีครับ
ช่วงกลางดึกจะค่อยอ่อนกำลังลงนะครับก่อนที่จะออกสู่ทะเลอันดามัน
นี่คือสถานการณ์ฝนที่อาจจะต้องเจอกันในวันนี้นะครับ
หลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับท้องฟ้าก็จะเริ่มเปิดครับ
ฝนที่ตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็จะลดลงตามลำดับ
นี่คือสถานการณ์ฝนที่ต้องเฝ้าระวังต่อไป
ดังนั้นประชาชนในพื้นที่คงต้องเฝ้าตรวจสอบการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องครับ
มากันที่สถานการณ์ทางตอนบนกันบ้างหลังจากที่ในระยะนี้เนี่ยนะครับ
ไอเย็นที่ก่อนหน้านี้แผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ตอนนี้อ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องครับ
ทำให้หลายพื้นที่นั้นอุณหภูมิอุ่นขึ้น
มาดูภาพรวมการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิกันนะครับ
เช้าวันนี้ต่ำสุดอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับสิบหกองศาเซลเซียส
สูงสุดยังคงร้อนและอุมาในบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับ
พรุ่งนี้ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า องศาเซลเซียต

กลุ่มบริเวณทางตอนบนของภาคอีสานนะครับ
การว่าจะต่ำสุด สิบห้า องศาเซลเซียส

ยังไงใครที่อยากที่จะสัมผัสลมหนาว

นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมได้
ผ่านแอปพลิเคชันมายไทยรัฐนะครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป